วันนี้ตำรวจก็ได้เข้าไปตรวจค้นบ้านผู้มีอิทธิพล
ตามปฏิบัติการปากน้ำปลอดภัย
ขจัดภัยผู้มีอิทธิพลในจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ฉะเชิงเซารวมทั้งหมดสิ้นนะครับ สิบสี่ จุดด้วยกัน
ซึ่งก็มีบ้านของอดีตสอสอภักดิ์เพื่อไทย
ของกลางเป็นเครื่องมือสื่อสารแล้วก็อาวุธปืนเป็นจำนวนมาก
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะครับว่า
เป็นการตรวจค้นตามนโยบายของรัฐบาล

จากรายงานของคุณวิมลวรรณธรรมภักดีครับ
วิทยุคมนาคมปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมาก
เป็นของกลางที่ทหารจากกองพลทหารราบที่

ได้จากการเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบสี่ จุด
ในจังหวัดฉะเชิงเซาและจังหวัดสมุทรปราการ
ภายใต้ยุทธการปากน้ำปลอดภัยขจัดภัย

ของกลางส่วนหนึ่งถูกยึดมาจากบ้านหลังใหญ่

พรรคเพื่อไทยจังหวัดสมุทรปราการ
และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งเป็นแก่นำแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.

ที่มีไมโครโฟนเนี่ยฮะ อ่าเนี่ย ใช่ไหมฮะ ไมโครโฟนเนี่ยฮะ สัญญาณ สัญญาณไซเรน
และการเข้าตรวจค้นสำนักกฎหมายของนายประชา
ที่ตั้งอยู่ในตะบนบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดี
ก็ตรวจยึดเครื่องวิทยุคมนาคมที่ไม่มีใบอนุญาต
และลักลอบใช้คลื่นความถี่ของทางราชการ
ผลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

ฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลยืนยัน
การเข้าตรวจค้นเป็นไปตามนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช ที่มุ่งเน้นให้เจ้าหน้าที่
เร่งดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพล

ยืนยันว่าเรื่องผู้มีอิทธิพลตามคำสั่งของ
ชนี่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะฮะ แต่การเข้าจุดวันนี้ค่ะหลายจุดเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่เป็นอดีตแกนนำของกลุ่มนปชอาจจะมีการตั้งข้อ
ก็มันมันเป็นเรื่องผู้มีอิทธิพลนะฮะเนี่ยอย่าง
อย่างเรื่องวิยุมาตั้งฐานีกันไม่มีใบญาติมันก็ไม่ได้หรอกครับนะฮะ
มันไม่มีข้อสังเกตเลยครับข้อสังเกตว่าคือผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นไม่ได้
เขาให้จับกลุ่ม นะครับไม่ให้มี
ขณะที่กำลังอีกหนึ่งชุดเข้าตรวจค้นบ้านของนายวรชัยเหมะ
อดีตแก่นำกลุ่มนปชที่เจ้าตัวอยู่ระหว่างเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งการตรวจค้นก็พบวิทยุสื่อสารที่ไม่มีใบอนุญาตรวมสองเครื่อง
เครื่องกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองนัด
จึงทำการยึดไว้ตรวจสอบ
เรื่องอาวุธปืนก็เอาไปตรวจสอบครับนะทั้งหมดเอาไปตรวจสอบครับ
เรื่องสถานีวิยุกับเครื่องรับส่งวิยุโทรคมนาคมเนี่ย
ก็ดำเนินคดีฐานมีใช้ตั้ง วิทยุโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ของกลางที่ยึดได้จำนวนมากโดยเฉพาะอาวุธสงคราม
จะมีการนำไปตรวจสอบโดยละเอียดว่ามีความเกี่ยวข้อง

โดยจะให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหานำเอกสารมาชี้แจงข้อเท็จจริงได้
ซึ่งผลตำรวจเอกศีวราก็ยืนยันอีกว่า
การเข้าตรวจค้นในครั้งนี้ไม่ใช่การเล่นเกมการเมือง
แต่ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง สิบเอ็ด คนที่ถูกเข้าตรวจค้นบ้านพักในวันนี้
ล้วนมีชื่ออยู่ในบัญชีผู้มีอิทธิพล
และได้รับการร้องเรียนจากประชาชน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน